ไปดูเรื่องของหมาน้อยตัวนี้ดีกว่าคุณชนะ
ไปดูเรื่องของหมาน้อยที่น่าสงสาร
แต่เด็กเขามีใจใจในการช่วยเหลือเจ้าหมาน้อยครับ
ตัดออกหมดเลยปุ๊บ เก็บให้เรียบร้อยหมด นี่เอาฟ้องดิลูก
รัดหมดดีไม่ตายอะ
ระวังระวังนะ มันดิ้นไงมันดิ้นไงลูก โอ้ยออกแล้ว เอาต้องเอาออกให้ได้นะ
แต่คำถามเกิดขึ้นว่าเจ้าลูกสุนัขตัวนี้มันไปติดตะข่ายแบบนี้ได้อย่างไร

เรียกได้ว่าโอ้โหทั้งหัวทั้งคอทั้งตัว
แล้วยังมีสุนัขอีกตัวมาคอยดู

ไม่แน่ใจนะแม่มันหรือเปล่าแต่เจ้าหนูน้อยคนนี้ที่บอกก็คือ
เพราะหนุ่มคนนี้นักเรียนเนี่ยเขามีใจบุญ
เอากันไกลมาช่วยตัดตัดเล็มตัดตัดเล็มตัดตัด

สุดท้ายตัดจนขาดจนได้

หูน่ะหลุดออกมาเลย
คุณจะตัดให้หูขาดทำไม
คุณดูดิ

สุดท้ายน้องเขาตัดตะข่ายนะ

วัยวะทุกส่วนของสุนัขตัวนี้

เอาไปดูคอมเมนต์หน่อย
หลายคนมาคอมเมนต์ชื่นชม
น้ำใจของเด็กน้อยคนนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าจิตใจดีมากเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเห็นสัตว์โลก

ต้องเข้าไปช่วยให้ได้ล่ะครับ

คุณจะให้เด็กนักเรียนเตะฟุตบอลต่อไปเหรอ?

ก็คงเห็นว่าทำไมคนไปอยู่แถวลูกบอล

แต่สุดท้ายมันดันไปติดเป็นอุบัติเหตุจริง

คุณน้องด้วยนะคะน่ารักมากเลย